นี่คือบรรยากาศครับมินและคุณผู้ชม แน่น

รอเจอกับว่าที่นายกคนที่สามสิบ

ฝนจะตกฟ้าจะร้องประชาชนไม่เคยทิ้งผม

แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ

จริงแล้วฝนตกลงมาหนักมากนะ

กำหนดการจะเริ่มประมาณสักสี่โมงเย็น

นี่ปรับเป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มต้นการปราศัย
เห็นไหมตอนนั้นคือฟ้ายังขมุกขมัวอยู่เลยนะครับ

โหวตเลือกนายกและเชื่อว่าพวกเรา

ไม่ว่าท่านจะมาจากสภาล่างสภาสูงจะ

คืนความปกติให้การเมืองไทย

พวกคุณไม่ถอยผมก็ไม่ถอยเช่นกัน

วันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้
พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี

ไม่ว่าจะเลือกผมหรือไม่ก็ตาม
ขออนุญาตเจ้าตัวบอกนะครับ

พวกคุณโอ้โหอ้อนขนาดนี้ล่ะครับ
ผมขอส่งแมสเสจนี้ไปยัง
พี่น้องประชาชน พวกคุณไม่ถอย

แล้วก็พบปะกับบรรดาแฟน

บริเวณลานสนามย่าโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลนี่บรรยากาศเมื่อตอนช่วงเช้านะครับ
เจ้าตัวบอกเลยว่ามาที่สุพรรณก็บ่อยครั้งมาทำธุรกิจนะ
แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มาในฐานะนักธุรกิจไม่ได้มาในฐานะหัวหน้าพักก้าวไกลอย่างเดียวแล้ว
มาในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ว่าที่นายก ขอเลยรอบนี้เข้าใจว่าสุพรรณมีของดีของอร่อยเยอะ
แต่แห้วสุพรรณขอไม่กินได้ไหมรอบนี้ แล้วก็มั่นใจว่าไม่แห้วอย่างแน่นอนในการโหวตนายกครับ
พี่น้องสุพรรณจะ มาสุพรรณก็บ่อยครั้งอยู่ รู้ว่าของดีที่นี่มีอะไร ต้องกินอะไร
กินข้าวที่ไหนกินปลาสลิดที่ไหนไม่กินอยู่อย่างเดียว
แห้วสุพรรณคราวนี้ขอไม่กิน
คราวนี้ไม่แห้วแน่นอนครับพี่น้อง

พี่น้องประชาชนในสุพรรณนะครับ
ได้ไปฝากถึง สสแล้วก็ส วที่เป็นตัวแทนชาวสุพรรณบุรีรู้ว่าของดีที่นี่มีอะไร ต้องกินอะไร
ภูมิลำเนาอยู่สุพรรณบุรีว่าขอให้ เลือกเส้นทางของประชาธิปไตย
มองถึงอนาคตและความถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณพิธาฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวสุพรรณ
ไปบอกถึงผู้แทนแล้วก็มีของฝากเต็มไปหมดเลย
คุณดูสิครับเนี่ยของฝากแล้วคนแน่นมาก
แน่นถึงขนาดที่ว่าเวลาถ่ายรูปจะเดินกลับไปขึ้นรถ
เจ้าตัวบอกเลยว่าโอ้โหเสื้อขาดเรียบร้อยฮะ
คนถึงกันคนเป็นลมก็มีนะมีคนเป็นลมด้วยนะฮะ
เพราะแน่นจริงเมื่อเช้าแดดร้อนไง
นี่ครับบรรยากาศประมวลให้ดูนะครับ ในขณะที่ท่านนับถอยหลัง
ก่อนจะถึง สิบสาม กรกฎาคมก็จะเห็นว่าช่วงนี้คุณพิธาเดินสายพบปะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนเยอะเลยเมื่อวานนี้ไปที่โคราช
วันนี้ปักสองหมุดที่สุพรรณแล้วก็ลานเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ที่ปฐุมธานีครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆสี่โมงครึ่ง
แห่ขอบคุณถนนลำลูกกา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีปราศัยบนรถแห่ครับ
ที่ตลาดกลางลาดสวาย สิบเอ็ด กรกฎาคมไปที่สมุทรปราการ
ซึ่งไปรอบที่สองนะครับบริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัด
ก่อนที่จะถึง สิบสาม กรกฎาคม อีกหนึ่งวันไฮไลท์
ในการประชุมสภาและโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็จะเป็นพื้นที่ใกล้ๆกรุงเทพแถบปริมณฑลแถบนี้
นี่คือความเคลื่อนไหวในฝั่งของคุณพิธานะครับ